ติดตามความคืบหน้าที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นที่เกาะช้างก่อน
ที่จังหวัดตราดนั้นพังถล่มลงมาช่วงเช้านะคะ
ซึ่งล่าสุดก็ยังคงต้องตรวจสอบดูว่าสาเหตุที่อาคารพังถล่มลงมานั้นเกิดจากอะไรค่ะ
เราไปติดตามรายละเอียดกับคุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี

แล้วก็มีผู้ที่เสียชีวิตทันทีหนึ่งคนค่ะ
ซึ่งเวลาในขณะนี้นะคะทางเจ้าหน้าที่ได้นำแสลมมากั้นพื้นที่เอาไว้ค่ะ
เพื่อป้องกันไม่ให้บุคคลภายนอกเข้าไปยังพื้นที่

ทำให้ซากอาคารหล่นลงมาทับร่างของนางสาวกลชกร
ธรรมจักรนะคะอายุสามสิบเจ็ดปี
นักท่องเที่ยวที่พักอาศัยอยู่ภายในรีสอร์ทเสียชีวิตทันที
และมีผู้บาดเจ็บจำนวนห้าคน
เป็นผู้หญิงสองคนผู้ชายสามคน
และในจำนวนนี้มีเด็กอายุสามขวบหนึ่งคน
ขณะนี้เจ้าหน้าที่พยาบาลได้รักษาอาการบาดเจ็บปลอดภัยแล้วค่ะ
หลังจากเจ้าหน้าที่กู้ภัยได้นำรถแบ็คโฮและเคลน
เข้าช่วยเหลือผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิตนานกว่าสี่ชั่วโมง
ซึ่งจากการตรวจสอบของทีมข่าวหลังจากเกิดเหตุ

ทางตำรวจและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
ยังไม่มีการลื้อถอนซากอาคารแต่อย่างใดค่ะ
เนื่องจากรอให้กองพิสูจน์หลักฐานและกรมโยธาธิการ
ลงพื้นที่ตรวจสอบหาสาเหตุของรีสอร์ทถล่ม

มีเพียงแต่การกั้นแสลมแล้วก็ติดตั้งไฟฟ้าส่องสว่าง

เพื่อไม่ให้บุคคลภายนอกเข้าพื้นที่
เนื่องจากเป็นพื้นที่เสี่ยงอาจเกิดอันตรายได้ค่ะ
ทาง ทางเจ้าของกิจการโรงแรมนั้น
ก็ได้รับญาติในการก่อสร้างอาคารอย่างถูกต้องนะครับ
ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างที่จะให้
กองพิสูจน์หลักฐานร่วมกับ โยธานะครับมาทำการตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุว่า
สาเหตุที่เกิดอาคารถล่มนั้นเกิดจากสาเหตุอะไรครับ
หลังจากได้สาเหตุที่แท้จริงแล้วเนี่ยทิศทางในเรื่องของการ
ดำเนินการทางกฎหมายก็ได้ดำเนินการต่อไปในส่วนของเรื่องความเสียหายค่าเสียหาย
พร้อมย้ายนักท่องเที่ยวออกไปพักในโซนที่ปลอดภัยแล้วนะคะบางส่วนก็ขอเช็คเฮาส์ออกทันที
ได้ทำประกันภัยไว้ค่ะพร้อมกับช่วยเหลือผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิตค่ะ สำหรับในวันพรุ่งนี้ทางรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสอง

จะเดินทางไปเยี่ยมผู้บาดเจ็บที่โรงพยาบาลกรุงเทพตราดค่ะ
แล้วก็โรงพยาบาลตราดนะคะ

ก็ยังไม่เปิดให้บุคคลภายนอกเข้าไปยังพื้นที่นะคะ
ซึ่งต้องรอการตรวจสอบที่ชัดเจนก่อนค่ะ
ระวิการแก้วิจิตข่าวไทยรัฐทีวี